แบงค์สอนรามของเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จำนวนเท่าไหร่รู้ไหมคุณดูสิ สามแสนหกหมื่นแปดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถ้าฟังไม่ทันก็แคปหน้าจอเอานะคะ โอ้โห
ล่าสุดนี่น้องแบงค์สอนรามเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยนะเป็นประจำทุกปีเลย
คือทางครอบครัวเนี่ยก็จะเชิญชวนให้แฟนมาร่วมทำบุญเป็นประจำทุกปี
ไม่ว่าจะเป็นการยกสาลาสร้างซุ้มประตูเททองหล่อพระ
และปีนี้ค่ะน้องเนี่ยก็ได้เป็นสะพานบุญสร้างสถานพระองค์ใหญ่
ที่จังหวัดนราธิวาสที่วัดราชสโมสรอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
เขาบอกว่าหน้าฐานเนี่ยกว้างสิบสองเมตรนะคุณผู้ชม
ซึ่งน้องและครอบครัวเนี่ยได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปดูแล้ว
นี่เลยค่ะตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ตอนนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพระเอกใจบุญคนนี้กันหน่อยค่ะ
เวลาจัดงานไหว้ครูทุกปีครับ ตอนที่คุณพ่อมนรักอยู่ก็จะมีการเชิญชวนแฟนคลับร่วมบุญกัน ค่ะ
ในทุกๆปีเราจะมีการ ยกศาลาสร้างซุ้มประตูเททองหล่อพระ
แต่อย่างปีนี้ครับแบงก์ก็มีบุญใหญ่ก็คือสร้างฐานพระที่จังหวัดนราธิวาส

เป็นฐานพระพระพุทธชินะรัตนทักษิณธรรมราชา
หน้าตัก สิบสอง เมตร ค่ะ ค่ะ
หน้าตักคือเป็นพระประธานในโบสถ์ที่แบบองค์ใหญ่มาก
ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะคุณผู้ชมนะจริงก่อนหน้านี้ปีก่อนเนี้ยเขาติดสถานการณ์โควิดไม่ได้ทำบุญใหญ่แต่ก็มีแฟนคลับเนี่ยมาร่วมบุญกันเยอะเหมือนเดิมก็มีกิจกรรมทำบุญเหมือนเดิมเลย
เขาเข้าคณะหรือยังพิมพ์ละจิตอเนกลาบอะไรอย่างนี้
อยากจะขอแต่นิดนึงไม่ได้จริงทักษะไม่มีเดี๋ยวต้องไปฝึกบ่อยแล้วค่ะต้องฝากเนื้อฝากตัว

เออเอาไว้มีโอกาสเผื่อได้ร่วมงานกันกันละกันนะพี่พลอยค่ะ